มีชาวบ้านเขาบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขร้องคือร้องอยู่ตลอดเลย
เขาก็เลยเดินตามเสียงสุนัขไปปรากฏว่าสุนัขร้องอยู่ที่หน้าบ้านหลังหนึ่ง
แล้วก็มีศพผู้ชายนอนเสียชีวิตอยู่ที่หน้าบ้าน
ข้างศพก็มีสุนัขนั่งอยู่เฝ้าศพอยู่นะคะ
ก็เลยแจ้งตำรวจให้มาตรวจสอบค่ะ
ตำรวจสพพุนพินได้รับแจ้งเหตุตอนเก้าโมงเช้า
เพราะว่ามีชาวบ้านไปพบศพนะคะ
ผู้เสียชีวิตชื่อว่านายเสกสรรวงกาสาอายุ
สี่สิบเจ็ดเสียชีวิตอยู่หน้าบ้านที่บ้านห้วยสิทธิ์หมู่หก
อำเภอพุนพินจังหวัดสุราธานี
บ้านหลังนี้เป็นบ้านชั้นเดียวไม่มีรั้วค่ะ
อยู่ริมถนนในหมู่บ้านผู้ตายนอนเสีย
ในลักษณะยังนั่งคล่อมเบาะรถจักรยานยนต์อยู่เลยนะคะแล้วรถก็ล้มตะแคงทางด้านซ้ายอะค่ะมีบาดแผลถูกยิงที่เอวด้านหลังสองสามแผลแล้วก็ที่ศีรษะด้านหลังรวมถึงที่ใบหน้าด้วย
สันนิษฐานว่าผู้ตายน่าจะถูกยิงจากด้านหลัง
ตอนที่กำลังจะจอดรถจักรยานยนต์
คาดว่าเสียชีวิตมาแล้วไม่ต่ำกว่าสิบชั่วโมงนะคะ
และอย่างที่บอกว่าข้างศพมีสุนัขเฝ้าศพอยู่
เป็นลูกสุนัขค่ะพันธุ์ไทยสีน้ำตาล

คนที่พบศพคือนายอัธพลเปียสกุล
บอกว่าเดินตามหาสุนัขของตัวเองค่ะ
แล้วก็มีชาวบ้านมาบอกว่าได้ยินเสียงสุนัขร้องที่บ้านหลังนี้
ก็เลยเดินตามเสียงสุนัขไปนะคะ
ปรากฏว่าไปเจอลูกสุนัขแต่ไม่ใช่สุนัขของตัวเองแล้วพอสังเกตดีตรงที่ลูกสุ
พอเดินไปดูใกล้ๆเห็นว่าเป็นคนตายก็เลยรีบไปตามเพื่อนบ้านให้มาดูแล้วก็แจ้งตำรวจค่ะ
จากการสอบสวนนะคะทำให้ได้ข้อมูลมาว่า
เสกสรรผู้ตายเนี่ยค่ะอยู่บ้านหลังนี้คนเดียว
มีอาชีพรับจ้างเชื่อมทั่วไป
ก่อนเกิดเหตุไปดื่มเหล้าที่ร้านในหมู่บ้านช่วงประมาณสามทุ่มครึ่ง
ชาวบ้านบอกว่าได้ยินเสียงดังคล้ายเสียงปืนสองนัด
แต่ไม่ได้สงสัยอะไรนึกว่าเป็นเสียงจุดประทัดปิงปองอะไรแบบนี้
เพราะว่าที่บ้านผู้ตายเคยมีเสียงแบบนี้บ่อย

แต่สุดท้ายตอนเช้ามาพบเป็นศพซะแล้วนะคะ
ตำรวจชุดสืบสวนลงพื้นที่จุดต่างที่ผู้ตายคาดว่าไปมา

เพื่อหาเบาะแสแล้วก็หาแรงจูงใจ
ตอนนี้ยังไม่มีวี่แววเลยว่าสาเหตุมันเกิดจากอะไร
เพราะว่าผู้ตายก็อยู่คนเดียวไม่ได้เคยมีเรื่องมีราวอะไรกับใครนะคะ